ต้องบอกว่าเป็นลูกชายแห่งชาติอีกคน
คุณผู้ชมน่ารักตะมุตะมิเกิดวันดีหนึ่งมกราคมอายุครบ ยี่สิบสอง ปีค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนหล่อแบบนี้ใจบุญแบบนี้ไปทำบุญสิจ๊ะ ค่ะ

ต้องบอกว่าวันเกิดของหนุ่มการเนี่ยเจ้าตัวเขามีเรื่องดีมาฝากค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะเจ้าตัวเดินทางไปทำบุญเสริมสิริมงคลนะคะ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารพิศนุโลกนั่นเองค่ะ
และเพื่อความปังยิ่งขึ้นค่ะตามความเชื่อโบร่ำโบราณ
หนุ่มการก็ขอถวายระคังเงินระคังทองกันเลยคุณผู้ชม
คนรักมากมีแบบนี้เลยล่ะค่ะ
แต่เรื่องที่น่ารักมากมากมากมากมากมากที่สุดค่ะ
หลังทำบุญเสร็จนะคะหนุ่มการเดินทางมาเจอน้องนักเรียนคนนี้ค่ะ
เจ้าตัวก็เลยอาสาเข้าไปช่วยด้วยการร้องเพลงกับน้องนะคะ
ก็ร้องกันตรงนั้นแหละกลางแดดไปเลยค่ะ

และที่สำคัญค่ะหนุ่มการยังได้โพสต์คลิปลงติ๊กต๊อกนะคะ
แล้วบอกว่าถ้าคลิปนี้ถึงสองล้านวิวเจ้าตัวจะช่วยซื้อไหม
แล้วก็ซื้อลำโพงเพื่อให้น้องนักร้องคนนี้น้องนักเรียนคนนี้

น่ารักมากนะคะซึ่งหนุ่มการฝากความรู้สึกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยค่ะ
เขากำลังร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหาทุนการศึกษาไปเรียนต่อในชั้นปีหนึ่งเขาตั้งใจว่าอยากจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแต่ด้วยความที่ว่าน้องเขาก็ร้องใส่กับ ลำโพงตัวเดียวแล้วเขาน้องร้องแบบปาก
เปล่าไม่มีไมค์นะครับ ผมก็เลยเดินเข้าไปร้องกับน้องเขานะครับ แล้วก็ลองคิดคอนเทนต์เล่นๆว่า ถ้าสมมติว่า คลิปที่เราทำที่เราร้องกับน้องเนี่ย

ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อไมค์แล้วก็ลำโพงตัวใหม่มาให้น้องได้ร้อง
กับน้องไว้นะครับเผื่อแบบว่าถ้าสมมติว่าคลิปถึงสองล้านวิวแล้วเดี๋ยวจะตามหาตัวน้องไม่เจอ
ดูเอ็นดูคุณผู้ชมหนุ่มการฝากบอกอีกด้วยนะคะว่าวันเด็กปีนี้ค่ะ
จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การศึกษาให้กับโรงเรียนวัดโฆสิตารามวัดบางแค
จังหวัดชัยนาธด้วยนะคะหล่อใจดีใจบุญแบบนี้รับรองว่าอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ปังขึ้นแน่นอนค่ะเอาละค่ะเมื่อกี้น้องการเขาไปทำบุญขอพรที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วใช่ไหมคะ
เราเลี้ยวตามเลยค่ะลูกทุ่งสาวเสียงดีคนนี้นะคะ
ปาวลีคุณผู้ชมไปทำบุญเหมือนกันค่ะ
ซึ่งบุญที่ว่านะคะคือเมื่อวานนี้วันที่สองมกราคมค่ะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเปล่านะคะที่ปีนี้เธออายุครบ

ชวนครอบครัวรวมไปถึงแฟนคลับบางส่วนค่ะ
เดินทางไปที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
บ้านเกิดของตัวเองนี่แหละค่ะแล้วก็ไปทำบุญขอพรขอโชคขอลาบ
ที่สาราริมน้ำตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้เลยล่ะค่ะ
ถามว่าขอพรอะไรกระซิบบอกได้ไหมคะ

แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีค่ะ
เพลงที่ร้องถวายนั่นก็คือเพลง ชื่อเพลงว่าพ่อเนื้อทองค่ะเป็นซิงเกิลใหม่ของเธอนะคะ
ซึ่งเพลงนี้น้องการการทัศนาเป็นคนแต่งให้ค่ะ
ซึ่งจะปล่อยให้แฟนได้ฟังในเดือนมกราคมนี้แหละค่ะ
เปล่ายังบอกนะคะว่าทุกครั้งที่จะมีผลงานเพลงใหม่ออกมาให้ฟัง
ก็จะเดินทางมาขอพรแม่พึ่งที่นี่แหละค่ะ